ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังหาไม่พบนะคะ

การค้นหาครั้งนี้กับคุณอารยาโภจา ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สิบสอง ชั่วโมงเต็มนะคะของการค้นหาสองนักบิน
และหนึ่งช่างเครื่องของกองทัพอากาศในวันนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่พบนะคะแต่ทั้งหมดนั้นทีมค้นหาทั้งหมดเลยค่ะ
เรายังมีความหวังอยู่นะคะก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
การปฏิบัติการค้นหานะคะของทางเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจ
และรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะในวันนี้ต้องบอกว่า
ถึงแม้จะมีอุปสรรคทั้งปริมาณฝนและสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
แต่พวกเขาก็เต็มไปด้วยความหวังค่ะว่าจะพบทั้งสองนักบินนะคะ
แล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งช่างเครื่องนั่นเองค่ะ
ซึ่งได้เดินทางออกปฏิบัติภารกิจกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเริ่มปฏิบัติภารกิจในเวลา หกนาฬิกาค่ะ
โดยทีมค้นหานั้นพุ่งเป้าไปที่จุดที่คล้ายคน พบทางเป็นคนชาวบ้านนะคะ
แล้วก็มีการบอกว่าเป็นจุดที่มีการพบในหมู่ที่เจ็ดนะคะ
และขณะเดียวกันค่ะการวางแผนปฏิบัติการในวันนี้นั้นนะคะ
มีการเดินเท้าขึ้นไปนะคะปูพรมทั้งหมดสี่จุดด้วยกันค่ะ
ซึ่งในแต่ละจุดนั้นนะคะมีการเดินเท้าจากหมู่สองขึ้นไปค่ะ
ในจุดแรกนั้นนะคะเป็นจุดที่เป็นการรวมพลกันค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะไปยังจุดที่เรียกได้ว่า อยู่ห่างในระยะทางถึงสิบห้ากิโลเมตรจากจุดเรด้าด้วยกันค่ะ
และนอกจากนี้นะคะแผนปฏิบัติการในวันนี้นั้นนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่พบสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องก็ตามค่ะ
ทางพลตรีสุริยานั้นก็เปิดเผยนะคะว่าชุดล่วงหน้านั้นก็มีกำลังใจที่ดีค่ะ
ในการเดินเท้าเข้าไปนะคะเพื่อทำการค้นหาค่ะ
รวมถึงทางเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวมถึงทางหน่วยปฏิบัติการต่างๆที่มาส่วนที่กำลังร่วมกันด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะจะมีข้อมูลหลั่งไหลถึงการบิดเบือน ที่ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นย่อท้อต่อการปฏิบัติแต่อย่างใดค่ะ
และได้มีการยืนยันด้วยนะคะว่าในคืนนี้จะยังไม่ยุตินะคะที่จะทำการค้นหาค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำการค้นหาต่อไปด้วยนะคะ
สภาพอากาศถึงแม้จะเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นหยุดหรือว่าปฏิบัติการทั้งหมดแต่อย่างใดค่ะ
ในส่วนของทีมค้นหานั้นนะคะถึงแม้จะพุ่งเป้าไปที่การพบคนคล้ายคนโบกผ้าขาวบนยอดไม้ในขณะที่ทางกำลังทหารเดินเข้าไปตรวจสอบนะคะ
แต่ก็ไม่พบแต่อย่างใดค่ะจึงได้มีการถอนกำลังกลับลงมานะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าในวันพรุ่งนี้นั้นจะเริ่มปฏิบัติการต่อค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็บอกว่ากองอำนวยการและศูนย์ข่าวทั้งหมดนั้นจะอยู่ที่เทศบาลตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเท่านั้นนะคะ
และจะเป็นผู้รายงานข่าวทั้งหมดค่ะขอให้ประชาชนนั้นรับฟังข่าวจากจุดของเทศบาลตำบลพวาค่ะ
การใช้คนก็จะใช้ชุดเดิมนะครับซึ่งก็จะมีความชำนาญขึ้นมานะครับ
ทั้งกำลังภาคพื้นรวมทั้งกำลังทางอากาศนะครับ ผสมผสานกันโดยมี ชุดร่มบินนะครับ
ซึ่งเป็นอากาศยานที่ตรวจการได้ดีนะครับก็จะเข้าไปร่วมด้วย
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพทัศนวิสัยนะครับสำหรับในพื้นที่ก็
ก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่าสภาพเป็นที่ลาดชัน
ตะบนภาวะขึ้นไปยังจุดที่เราคิดว่าน่าจะใช่เนี่ยค่ะ

ครับใช่ครับดูในแผนที่นี่เหมือนไม่มีอะไรครับ

ก็จากจุดที่เราสงสัยนะครับ

ก็ ใช้เวลานานมากครับ

ครับยังดีครับทุกคนก็เต็มใจที่จะช่วยกัน
ดำเนินการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักบินครับ
ถ้าถ้ายังครับ

คือคือของกองทัพเรือค่ะหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน

และเป็นในส่วนของกองกำลังป้องกันชายแดน

เห็นบอกว่าขึ้นไปตั้งแต่เช้า
แล้วก็จะพักค้างคืนที่บริเวณจุดด้านบนด้วย

ก็ประมาณสำหรับทหารนาวิกโยธินก็ประมาณยี่สิบนายครับ
แล้วก็จะมีเจ้าที่จากกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า

จนถึงขณะนี้นาวิกโยธินทั้งหมดนั้นยังคงเดินค้นหาอยู่ใช่ไหมคะ

ครับก็เมื่อมีแสงตะวันขึ้นก็จะเริ่มเดินค้นหาต่อครับ
เรามีชุดปฏิบัติการพิเศษอะไรบ้างคะที่เข้าไปยังจุดนั้นค่ะ
ตอนนี้วันนี้สำหรับวันนี้เราจัดชุดที่
ชุดลาดตระเวนระยะไกลซึ่งสามารถปีนเขาได้มีอุปกรณ์พิเศษสองชุด
สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีทั้งหมดสี่ชุด
ที่จะประกอบกำลังกับกองทัพบกและกองทัพอากาศครับ
ทีนี้มาถึงในส่วนของกองทัพอากาศค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นความหวังของทางกองทัพอากาศด้วย
เนื่องจากว่าน้องที่ยังติดอยู่ด้านบน

เรายังมีความหวังอยู่บ้างไหมคะ
ครับในในส่วนตรงนี้เรายังมีความหวังครับ
เหตุผลเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นนักบินที่มีประสบการณ์
แล้วก็ มีชั่วโมงบินเนี่ยพอสมควรครับ
ในวันพรุ่งนี้ในการแผนการปฏิบัติของเรา
เราก็ได้มีการคุยกับนักบินที่มาปฏิบัติในภารกิจในพื้นที่

ที่เราทางผู้บัญชาการได้อนุมัติให้เรามาปฏิบัติการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่ครับ

และวันพรุ่งนี้ปฏิบัติการจะเริ่มขึ้นในเวลาหกนาฬิกานะคะ
พวกเขายังเต็มไปด้วยความหวังค่ะว่าวันพรุ่งนี้เราจะเดินหน้าค้นหา
เพื่อที่จะพบตัวของสองนักบินและอีกหนึ่งช่างเครื่องด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นอยู่ที่ตำบลภาวาจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน